คุณผู้ชมคะมาดูความคืบหน้าเรื่องนี้กันหน่อยค่ะ
กรณีที่มีอดีตนักร้องสาวคนหนึ่งนะคะ
เขาไปแจ้งความที่กองปราบ
เพื่อให้กองปราบดำเนินคดีกับทหารคนหนึ่ง
ที่มียศถึงเป็นระดับในพลนะคะ

เคยมีคดีความของญาติญาติ
ไปแจ้งความเอาไว้ที่สพขอนแก่น

เธอก็ไปขอความช่วยเหลือกับนายพลคนนี้นะคะ
พลคนนี้ก็ให้ความช่วยเหลือเป็นอย่างดี

ในการให้กู้ยืมเงินต่างแต่สุดท้าย

หลอกเธอให้ไปที่บ้านพักในค่ายทหาร

แล้วก็ขู่เธอว่าห้ามเอาเรื่องนี้ไปบอกใคร
สุดท้ายเธอบอกว่าเธอทนไม่ไหว

หญิงสาวผู้เสียหายคนนี้มาออกรายการกับเรานะคะ
คุณภาคภูมิได้มีโอกาสพูดคุยกับเธอ
เกี่ยวกับรายละเอียดและที่มาที่ไปของเรื่องนี้นะคะ

ก่อนที่จะกลับเขาก็กระทำเราอีก
โดยที่เราไม่ยอมเราขัดขืนเต็มที่แล้วค่ะ

ก็พยายามพูดดีด้วยเนื่องจากเขาเป็นคนมีอิทธิพล
เขาบอกว่าเรื่องนี้ให้รู้สองคนห้ามบอกใคร

ก็อย่างที่รายละเอียดในเนื้อหาของข่าว

คดีนี้เมื่อวานนี้มีหญิงสาวคนหนึ่งนะครับ
เธอเป็นอดีตนักร้องลูกทุ่งสมัยใหม่นะฮะ

เพราะฉะนั้นคดีนี้เป็นเรื่องของคดีที่ละเอียดอ่อนนะครับ
เป็นคดีที่ผู้หญิงไปแจ้งความว่าถูกข่มขืนนะครับ
เราก็จำเป็นต้องปิดบังใบหน้าปิดบังชื่อเสียงทุกอย่างเอาไว้นะครับ
เราจะคุยกับเธอนะครับว่า
เรื่องราวต่างที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นมายังไง
มีจุดไหนที่ใครติดใจสงสัยอะไรยังไงเธอจะได้อธิบายให้ฟังนะครับ
ส่วนทหารยศในพลท่านนั้นที่ถูกกล่าวหาถูกแจ้งความ
เมื่อวานนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเราก็ได้ติดต่อไปแล้วนะครับ
นายทหารท่านนี้บอกว่ารู้เรื่องแล้วแต่ไม่ขอให้รายละเอียดอะไรมากไปกว่านี้
เตรียมพิจารณาฟ้องกลับอยู่นะครับ
แต่ว่าถ้าท่านอยากจะให้รายละเอียดชี้แจงข้อเท็จจริงอะไรมากกว่านี้
ติดต่อทางทีมข่าวไทยรัฐทีวีได้นะครับเรายินดีนะครับ
ส่วนที่ไทยรัฐนิวโชว์วันนี้เราอยู่กับผู้หญิงที่ไปแจ้งความที่กองปราบ
เธอตกเป็นผู้เสียหายถูกกระทำตามข่าวที่ท่านได้ติดตามไปนะครับ
ผมจะขออนุญาตใช้นามสมมุติว่าเป็นคุณเอกันแล้วกันนะครับ

ก็ปกติคุณเอ อยู่ที่สหรัฐใช่ไหมฮะ เท่าที่ได้คุยกันก่อนที่ เราจะมานั่งกันอยู่ตรงนี้นะครับ ค่ะ ค่ะ
มีลูกสองคน นะครับตอนนี้ก็อยู่ตัวคนเดียวเพราะว่าเลิกกับสามีที่สหรัฐ
พื้นเพของคุณเอเป็นคนที่ไหนฮะ

จังหวัดขอนแก่น ซึ่งก็คือจุด
ที่มันเริ่มต้นเรื่องราวต่างที่เกิดขึ้นใช่ไหมฮะ

ลองเล่าให้ฟังหน่อยว่ามันไปมายังไงถึงเกิด
กรณีที่ถูกทหารยศในพลเนี่ย
ข่มขืนตามที่เราไปแจ้งความได้
คือดั้งเดิมเนี่ยอยู่ประเทศสหรัฐอเมริกา
คือเราไม่คิดว่าเราจะมามีเรื่องอะไรที่ประเทศไทย
แต่เรามีเรื่องที่จะต้องมาตามที่ปล่อยเงินกู้ให้คนเนี่ยค่ะ
แล้วก็ขายที่ให้คนแล้วเขาก็ยังไม่ได้ให้เงินเราหมด
ที่สหรัฐนี่สามีเป็นเป็น คนไทยค่ะ

เราก็เลยกลับมาพอมีเวลาตามแล้ว
ลูกขับรถเองได้แล้วอะไรได้แล้วอย่างนี้
มาตามเรื่องอยู่ประมาณสามเรื่องสี่เรื่องอะไรอย่างนี้
ก็ได้เจอกับญาติคนหนึ่งซึ่งเป็นลูกพี่ลูกน้องกันนะคะ
ซึ่งน้องเขาลำบาก ลูกพี่ลูกน้องลำบาก
คุณเอก็เลยยื่นมือเข้าไปช่วยเหลือน้องคนนี้
เอาเป็นว่าพอน้องขายที่ดินให้คุณเอแล้วเนี่ย

อ่าอุ้มหายไปอาจจะเป็นเพราะว่ามีเรื่อง
ที่ดงที่ดินอะไรก็ว่ากันไป อาจจะไปอยู่ไหนอาจจะเราไม่ทราบค่ะ

คนที่คุณเอไปแจ้งความเมื่อวานว่าเขาข่มขืนคุณเอได้ยังไง
คือเราไปขอความช่วยเหลือขอความคุ้มครอง
หลังจากน้องหายตัวแล้ว
คือจริงขออีกสายหนึ่งซึ่งอยู่กรุงเทพ

ทางกรุงเทพก็ประสานไปบอกว่าคนนี้แหละ

เพราะคุณเอตอนนั้นก็เหมือนกับว่าก็กลัวเหมือนกัน

เราเกือบโดนอุ้มแล้วค่ะโดนประชิดตัวด้วยค่ะ
คุณเอก็เลยมาขอความช่วยเหลือจากทหารคนหนึ่ง
ซึ่งเป็นยศในพลเหมือนกันซึ่งอยู่ที่กรุงเทพ
คือนายทหารคนที่คุณเอไปแจ้งความ
กองปราบเมื่อวานว่าเขาข่มขืนคุณเอหลายครั้ง

ก็คือคนที่ทหารที่อยู่ที่กรุงเทพบอกว่าต้องไปหาคนนี้

ตอนที่ระหว่างที่มีคดีเรื่องที่ว่ามีความกังวลเรื่องที่ว่าจะถูกอ้งถูกอุ้ม
ที่เจอกันวันแรกนะคะ

ก็ยกหูโทรศัพท์ให้เราทันทีเลย
แล้วก็มีการเจรจากับฝ่ายตรงข้ามว่า
ต้องเอาคนหายมาให้เขาเจอให้ได้ที่ศูนย์ดำรงธรรม

แล้วมันก็เป็นอย่างนั้นจริงแล้วก็ได้เห็นน้องว่าน้องไม่หาย
ก็ในเมื่อช่วยเราได้เราก็เอากระเช้าไปให้ภรรยาท่าน
ตอนนั้นเหตุการณ์เกิดขึ้นประมาณปีไหนฮะ
เวลาเรามีเรื่องอะไรเราก็เห็นว่าเป็นผู้หลักผู้ใหญ่
แล้วก็โทรไปปรึกษาถามปรึกษาอยู่ต่างนานา
ทีนี้เงินช่วยน้องไปเนี่ยสามล้าน
มันก็เลยติดขัดตรงนี้เพราะเงินเราเอามามันมีจำนวนจำกัด
คือติดขัดติดปัญหาเรื่องเงิน
ติดปัญหาเรื่องเงินแต่ไม่ได้ไปขอท่านนะคะ
เราก็ได้คุยกับท่านว่าเรากำลังจะขายบ้านเรากำลังจะขายบ้าน

บอกว่าเรากำลังหาในทุนอยู่
แต่ในทุนรู้สึกว่าจะเอาดอกโหดมาก
นายพลก็บอกว่าเออเดี๋ยวพี่รู้จัก
ในทุนเยอะแยะไม่เป็นไรเดี๋ยวหาให้
แล้วอีกครั้งหนึ่งต่อมาซึ่งขณะนั้นเราอยู่พัทยา
ท่านก็โทรมาบอกว่าท่านนัดในทุนได้แล้ว

ใช่วันที่มีหลักฐานในแชทไลน์อะไรที่คุณเอบอกไหม

คือวันนั้นเลยใช่ไหมที่ว่าให้ไปหาที่บุรีรำ
ใช่ค่ะกลับมาบ้านที่กรุงเทพก่อน
กลับมาบ้านที่กรุงเทพมาจัดกระเป๋าจัดอะไรก็ขับรถไป
เราเราไม่ได้ไปหาที่นั่นนะคะ ในแชทไลน์เราก็ครับ
เราก็ระบุอยู่แล้วว่าเราขออนุญาตพักข้างนอก

ก็พอเข้าไปถึงที่พักใช่ไหมคะ
ท่านเป็นคนยกกระเป๋าเราขึ้นไปบนข้างบนบ้าน
ซึ่งเราก็เพิ่งเห็นข้างบนบ้านวันนั้นว่ามี๓ห้องนอน

บ้านพักค่ะอยู่อยู่ก็บอกว่าเอานอนห้องนี้แหละ
เราก็มองดูเอ๊ะมันห้องท่านนี่มีผ้าห่มผ้าห่มมีอะไรมานอนอย่างนี้แหละ
พี่ทำอะไรไม่ได้เพราะต้องสวมออกซิเจน
ก็เอาออกซิเจนให้เราดูว่าต้องสวมออกซิเจนป่วยอยู่
คือเคยขาดอากาศหายใจอะไรอย่างนี้ค่ะ
เราก็อึดอัดไม่สบายใจเราบอกหนูขออยู่ห้องอื่นดีกว่า
เพราะหนูชอบเป็นคนส่วนตัวมาก
คือเราไม่รู้จะเลี่ยงออกทางไหนเราก็ต้องหาวิธีดี
ไม่ทำอะไรหรอกไม่ต้องกลัวเหมือนน้องเหมือนนุ่ง

ดึกเลยค่ะสรุปแล้ว
ก็จำเป็นต้องนอนท่านปิดไฟก็ไม่มีอะไร
รุ่งเช้าก่อนท่านไปทำงาน

เพิ่งมาหลับตอนจะเช้านี่เองค่ะ

ขึ้นมาก็อยู่บนตัวเราแล้วอะค่ะ

คือนอนนั้นเราใส่ชุดนอน
ใส่กางเกงป้องกันอย่างดีเลย

แล้วตัวทหารท่านนั้นนะ
ก็ใส่เสื้อผ้าเป็นกางเกงขาสั้น

อยู่กดเลยพอเราลืมตาขึ้นมา
เราจะพูดอะไรก็ไม่ได้เพราะทหารก็อยู่ข้างล่างค่ะครับ

คุณจะร้องเอาปืนมาหาคุณไหมคะ?

นาทีนั้นมันตกใจเต็มที่แล้วค่ะ

เขาบอกไม่มีอะไรหรอกพี่ขอแค่นี้แหละอะไร

เช้าวันนั้นก็เลยถูกคมขืน
เช้าวันนั้นแหละค่ะแต่ว่าก็ไม่ได้ไม่ได้ภายในค่ะ
ยังไม่ถึงขั้นข่มขืนสำเร็จ

จะให้เราทำยังไงเราก็ต้องเอาชีวิตให้รอดออกมาจากค่ายให้ได้ อืม
ท่านก็ไปทำงานเราก็อยู่ในบ้านนั้นนะคะ

บอกไปทานข้าวเดี๋ยวไปเจอเฮียที่ท่านแนะนำให้เป็นในทุน
ก็ไปเจอจริงก็ไปคุยกัน
เฮียก็ท่าทางคุยไปคุยมาก็เหมือนกับลายอื่น

ก็เลยไปเอากระเป๋าเสื้อผ้าท่านบอกอยู่อีกคืนนึงดีกว่า
เพราะว่ามันกลางคืนแล้วเป็นห่วงขับรถกลับคนเดียวอะไรอย่างนี้ค่ะ
เราบอกมีธุระเราเลี่ยงเราพยายามจะออกมาให้เร็วที่สุด
เราก็ไปเก็บกระเป๋าช่วงที่เก็บกระเป๋าอะไรเสร็จก่อนกลับนั่นนะคะ
ที่โดนจริงวันก่อนกลับอะค่ะช่วงเย็น เช้าวันรุ่งขึ้นแล้วก็ก่อนกลับเย็นๆก็เลย

พอข่มขืนวันนั้นเขายังไงฮะเขาบุกเข้ามาใช้กำลังกับเราเลยหรือว่ายังไง
ก็กดนะคะเราอาบน้ำเสร็จออกมาเราก็เก็บของเก็บอะไรก็กดค่ะ

เขาข่มขืนเราเสร็จแล้วเราเขาทำยังไงต่อหรือว่าเรายังไงเราก็
เขาทำเป็นเฉยเหมือนไม่มีอะไรแล้วอยากจะตะโกนอยากจะร้องดังอยากจะฆ่าตัวตายด้วยซ้ำ
เพราะว่าเรารังเกียจตัวเราเองมากค่ะ

แล้วไม่ใช่ว่า ไม่อยากเอาเรื่องแต่คิดว่าถ้าเอาเรื่องคนมีอิทธิพลขนาดนั้นคุณคิดว่าจะเอาเรื่องได้ไหมคะ

เก็บของกลับลากลับสวัสดีด้วยค่ะ

ก็ต้องพยายามพูดดีถ้าเราจะด่าเขาระหว่างทางที่ขับจากบุรีรำถึงกรุงเทพ
คุณคิดว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นค่ะทหารด้วยค่ะ
แล้วที่ว่ามีหลายครั้งที่ไปแจ้งความเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นอีกฮะ
ไม่ใช่หลายครั้งที่ไปแจ้งความค่ะตอนนั้นคิดว่าจะไม่แจ้งความให้มันจบไปเลี่ยงเอาค่ะ

ทีนี้การที่มีคดีอยู่ขอนแก่นเขาช่วยเราอยู่แล้วอย่างนี้

เราก็ลืมไปซะอย่าไปคิดถึงมันเลี่ยงเอาพูดกับเขาในทางที่ดีพี่เป็นพี่เป็นน้องกันแล้วกันนะ

แล้วมันเกิดอะไรขึ้นอีกมันก็โดนไปแจ้งความ
มันก็โดนอีกคือ คือเขาโทรมาหาเราตอนนั้นอยู่กรุงเทพเราอยู่อยู่ในระหว่างที่เรากำลังเอ่อ ต่อเติมซ่อมแซมบ้าน
ซึ่งเราจะทำเป็นออฟฟิศ ท่านก็โทรมาบอกว่าวันนี้ว่างไหมว่าจะให้มาเจอเฮียอยากเจอเฮียก็หมายถึงคนเงินกู้เขาอยากเจอ
เราก็บอกว่า หนูคิดว่าหนูไม่ไม่มีเวลาไปหนูโดนโกงบ้านหนูตอนนี้ปิดประตูรั้วอะไรก็ไม่ได้ยังไม่เสร็จเพราะหนูต่อเติมบ้านอยู่ค่ะท่าน
ก็บอกว่าเดี๋ยวส่งทหารไปช่วยเดี๋ยวมาอยู่ๆท่านก็มาเลยค่ะ มาแล้วก็เจอมาแต่ไม่ได้มาที่บ้านเราเราก็ออกไปเจอข้างนอก หมายถึงตัวใน
เอาอย่างนี้เดี๋ยวเขาจะไปพักบ้าน ลูกสาวเอ๊ะก็มีลูกสาวอยู่แล้วนี่ ก็มีลูกสาวอยู่แล้วทำไมไม่พักบ้านลูกสาวทีแรก
เช้ามาโทรบอกว่าไม่มีใครไปส่งขึ้นสนามบิน เอ่อต้องกลับไปทำงานที่บุรีรัมย์ให้เราไปส่ง ก็ไปรับที่บ้านลูกสาวคงไม่มีปัญหาแต่สรุปแล้ว อืม อืม
ไปถึงท่านก็มีเหงื่อเปียกอยู่เหมือนเอ็กเซอร์ไซด์ออกกำลังกายค่ะ
เราก็บอกอ้าวยังไงคะเนี่ยแล้วกระเป๋าอยู่ไหนคะเดี๋ยวขึ้นไปเอาใช่ไหมคะ
ก็บอกมามาขึ้นมาก่อนอะไรอย่างนี้ค่ะจอดรถก่อนแล้วขึ้นมาก่อน
เราก็บอกว่าเดี๋ยวหนูขออนุญาตรอในรถค่ะเราเราดูผิดปกติแล้วอะค่ะ
ยื้อจนแบบเรายื้อเอาไว้จนยื้อไม่อยู่บอกไม่มีอะไร
เราก็นึกว่าเดี๋ยวเครื่องบินไม่ทันไหมอะไรไหมเรานึกว่าต้องไปแต่เช้า
จริงเครื่องบินไม่ได้ออกเช้าโกหกให้เราออก แล้วเราขึ้นไปไหม
ขึ้นไปค่ะขึ้นไปก็บอกว่าเดี๋ยวนั่งรอแป๊บนึงขออาบน้ำแป๊บนึง
เราก็ไปนั่งที่บ้านลูกสาวคงไม่เป็นไรคงมีข้างห้องข้างอะไรเห็นอะไรอย่างนี้ค่ะ
แต่เข้าไปมันก็อยู่เป็นอยู่ชั้นสี่อะค่ะเข้าไปก็ถึงเป็นโซฟาเป็นทีวี
แล้วก็นั่งอยู่ตรงโซฟาหน้าทีวีค่ะแล้วมันก็จะมีชั้นลอย
ท่านก็ขึ้นไปอาบน้ำค่ะบอกเดี๋ยวขอขึ้นไปอาบน้ำก่อน
ถามว่าเก็บกระเป๋าแล้วใช่ไหม แล้วก็ถูกข่มขืนที่นี่อีกเหรอ
เขาลงมาด้วยผ้าเช็ดตัวแล้วเขาก็กดลงที่โซฟาที่บ้านลูกเขา
กับว่าเป็นการถูกข่มขืนครั้งที่สองค่ะ
แล้วหลังจากในวันนั้นแล้วยังถูกข่มขืนครั้ง ที่บ้านตอนทหารอยู่ในบ้าน

ครั้งจนกระทั่งตัดสินใจเข้าแจ้งความ
มันไม่ไหวแล้วค่ะคือเราเลี่ยงเท่าไหร่ถ้าเราไม่เลี่ยงนี่มันน่าจะเยอะกว่านี้ค่ะ

บ้านของคุณเอเองเขาก็เคยไปข่มขืนถึงในบ้านคุณเอเองเลยเหรอ?

มีอยู่วันหนึ่งเขาก็โทรมาบอกว่า
ทหารไปถึงแล้วนะให้ไปรับเขาที่
เท่ากับว่าครั้งที่หนึ่งที่ขอนแก่นครั้งที่สองที่คอนโดของเขาที่คลองตัน
ไม่ใช่ขอนแก่นค่ะบุรีรำ ที่บุรีรำ
บุรีรำสองหนค่ะ ค่ะ สองหน
แล้วก็มีที่คอนโดของเขาที่คลอนตัน

ตอนนั้นทหารค่ะตอนนั้นทหารอยู่ด้วย
ทหารอยู่ในบ้านทหารของเขาที่เขาเอามาทำ

เอาทหารมาห้าคนหกคนแบบมาซ่อมแซมบ้าน

แล้วไม่ใช่เงินเขานะคะเงินเรา
เป็นคนจ่ายค่าจ้าง ตัวเขามาเขาก็มาด้วย

เอาเป็นว่ามาราชการแต่เช้า
ซึ่งนายทหารทุกคนต้องมาเป็นระเบียบนะคะ
คดีหลังจากแจ้งตำรวจเมื่อวานนี้แล้ว

กองปราบไม่สามารถรับเองได้เนื่องจาก
ท้องที่หัวหมากรับแจ้งแล้ว
ก็เลยลงบันทึกประจำวันเอาไว้แล้วแนะนำให้ เราไปที่ อืม

เขายอมให้แจ้งแต่ว่าเวลาเขาไปเก็บพิสูจน์หลักฐาน
เขาไม่ไปเก็บจนเราโทรบอกให้ไปเก็บพิสูจน์หลักฐาน

ตอนที่เราไปแจ้งเสร็จได้ประมาณวัน

มีบอกว่าเป็นผู้การหรือรองผู้การไม่แน่ใจนะคะ

แต่กองปราบบอกว่า

มีบอกว่าเป็นผู้การหรือรองผู้การไม่แน่ใจนะคะที่บอกเราในโทรศัพท์

บ้านผู้ใหญ่ท่านไหนก็ได้

มีบอกว่าเป็นผู้การหรือรองผู้การไม่แน่ใจนะคะที่บอกเราในโทรศัพท์

ไม่ไม่มีอะไร
จะฝากถึงนอกจาก
มีบอกว่าเป็นผู้การหรือรองผู้การไม่แน่ใจนะคะที่บอกเราในโทรศัพท์
มีลูกเป็นผู้หญิงน่าจะเข้าใจนะ
นะคะเหตุการณ์นี้เราไม่อยากแจ้ง

มีบอกว่าเป็นผู้การหรือรองผู้การไม่แน่ใจนะคะที่บอกเราในโทรศัพท์

มีบอกว่าเป็นผู้การหรือรองผู้การไม่แน่ใจนะคะที่บอกเราในโทรศัพท์
มีบอกว่าเป็นผู้การหรือรองผู้การไม่แน่ใจนะคะที่บอกเราในโทรศัพท์

อย่ารับพูดอะไรก็อย่ารับเราก็

ต่อเนื่องกันมาจนกระทั่งแจ้งความล่าสุด

แบบเหมือนพูดจู่โจมแบบเร็วมากแล้วเราวางหูแล้วก็ขู่ให้เราพูดกับเมียว่า

หกล้มลงไปมันก็มีเลือดออกแล้วก็

ยืนยันว่าเราไม่ได้สมบัติกันแรกเลยไม่ได้ทะเลาะครั้งที่๔ไปนอนโรงพยาบาลเกือบตาย

ความคืบหน้าของคดีตามต่อนะครับท่านผู้ชมครับ

เราก็จะนำเสนอข้อมูลให้กับท่านเพื่อตามความคืบหน้านะครับ